เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ดิฉันจะให้คุณผู้ชมไปดูว่า
พ่อแม่พี่น้องที่เขาจะเดินทางกลับภูมิลำเนากลับบ้านเนี่ย
เขาจะกลับไปทำอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลย
ก็มาจากอุตรดิตถ์ค่ะ ภูเก็ตค่ะ

คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเขามากๆ จากมานานคิดถึงจังเลยหอมเจ้าเอ๋ยละอองท้องถิ่น อยากกลับ
ไปแนบศพอายดิน บ้านรำพึงคิดถึงเสมอ อาจสะดงอาทิตย์กล่าวลา คืบคลานมาคือคิดถึงเธอ
คืนเหน็บหนาวอีกแล้วสิเออ บ้านรำพึงคิดถึงไม่สา

มาเรียนต่อใช่ค่ะ

กี่ร้อนกี่หนาวกี่หมื่นร้าวรานไม่เคยสถานทุกเส้นทาง
สู้ทนสร้างฝันถึงวันรุ่งรางจะแบกไปพร้อมความทุกข์ระทม
ปีหน้าก็อาจจะเป็นซื้อบ้านให้แม่สักหลัง
เราจะไปมอบความสุขให้กับครอบครัวของเราครับผม
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราทุกคนเราอย่าลืมครอบครัวของเรา
รู้ว่าใจข้าที่แสนรื่นรม
ผ่านผุพังเซซังสุดโทมจะ กลับไปเอาใจซ่อมแซม
มันซาบซึ้งกินใจซะละเกิน

แล้วตัวเองต้องเดินทางมาเรียนมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

หลายคนก็อยากจะเดินทางกลับบ้านกลับไปอยู่กับครอบครัว

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องฝากบอกคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา

ก็อยากจะให้เดินทางใช้รถใช้ถนน

มันเกิดอุบัติเหตุกันเยอะมาก
รายนะคะเราก็อยากจะฝากเตือนนะคะ
ถ้าใครขับรถเองก็ตรวจเช็คสภาพรถกันให้ดีให้พร้อมก่อน
และที่สำคัญนะเมาต้องไม่ขับด้วยนะคะ

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว
ให้ทุกคนมีความสุขที่ได้กลับบ้านนะคะ

เอาพลังนั้นกลับมาสู้กันต่อไป